คุณผู้ชมครับแต่ว่าเย็นวันนี้ครับจะมีการปิดจราจรทั้งหมดนั้น
เส้นทางด้วยกันนะครับเพื่อซักซ้อมในการปฏิบัติการรักษาความปลอดภัย
และเรื่องของการจราจรนะครับในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษครับ
พลเอกพรพิพัฒน์เบนจสีผู้บัญชาการทหารสูงสุด
ประธานคณะอนุกรรมการฝ่ายจัด
พระราชพิธีบรมราชาพิเศษ

จัดให้มีการซักซ้อมริ้วขบวน
เสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร

วัดราชบพิษสถิตมหาศรีมารามและวัดพระเชตุพลวิมลมังคาราราม
บนพื้นที่จริงเป็นครั้งแรกในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนก็คือวันนี้นะครับ
โดยประชาชนสามารถมาร่วมชมการฝึกซ้อมได้ตลอดเส้นทางที่ริ้วขบวนยาตราผ่าน
ซักซ้อมจะเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาที
ตามลำดับพระราชพิธีจริงที่จะเกิดขึ้นในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ

โดยเริ่มจากการเทียบพระราชยานพุทธตานทององค์จำลอง
ที่เกยพระที่นั่งอาพรพิโมกปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวัง
แล้วยาตราริ้วขบวนผ่านประตูพิมารชัยศรีประตูวิเศษชัยศรี
โดยเดินตามจังหวะดนตรีจากวงดุริยางวงนำและวงตาม
บันเลงเพลงพระราชนิพลหกเพลง
คือเพลงพระราชนิพลมาสราชวรลบยำเย็นใกล้รุ่ง
ลักษณะการเดินใช้การเดินกึ่งสวนสนามเน้นเท้านะครับ

จากพระบรมมหาราชวังทางประตูวิเศษชัยศรี

เลี้ยวซ้ายเข้าถนนราชดำเนินใน
ยาตราต่อเนื่องไปยังถนนราชดำเนินกลาง

เลี้ยวขวาถนนพระสุเมน
แล้วเทียบพระราชยานพุทธตานทองที่เกย

ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีครับ

สองริ้วขบวนจะออกจากหน้าวัดบวรนิเวศวิหาร

วัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม
โดยใช้เส้นทางถนนหน้าพระสุเมน
เลี้ยวขวาที่ลานพระพรามหาเจษฎาบดิน

เลี้ยวซ้ายเข้าถนนอัศดาง
เลี้ยวซ้ายถนนบำรุงเมือง

ที่เกยข้างวัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม

ใช้เวลาประมาณ๑ชั่วโมงสี่สิบนาทีครับ
และเส้นทางที่สามจากวัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม
ริ้วขบวนจะยาตราไปตามถนนเฟื่องนคร

แล้วเทียบพระราชยานพุทธตานทอง
ที่เกยหน้าวัดพระเชตุพลวิมลมังคาราราม
ระยะทางประมาณหกร้อยห้าสิบเมตร
ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาที

จะยาตรากลับเข้าพระบรมมหาราชวัง

เลี้ยวขวาถนนหน้าพระราน
แล้วเลี้ยวขวาเข้าพระบรมหารราชวัง

พระที่นั่งอาพรพิโมกปราศาสตร์
รวมระยะทางประมาณเจ็ดกิโลเมตร

คาดว่าจะใช้เวลาในการซักซ้อมจนถึงเวลาประมาณยี่สิบสองนาฬิกา
ดังนั้นเพื่อการซักซ้อมในการปฏิบัติการรักษาความปลอดภัยและการจราจร
ในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษไปในคราวเดียวกัน

จึงแจ้งปิดการจราจร สี่สิบ สายรอบพระบรมรอบพระบรมมหาราชวังนะครับ
ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาไปจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
โดยตำรวจจะปิดการจราจรเมื่อริ้วขบวนผ่าน
สำหรับเส้นทางใดที่ขบวนซักซ้อมยังไม่ผ่านหรือผ่านไปแล้ว
จะไม่กระทบต่อการซักซ้อมริ้วขบวน
ตำรวจก็จะพิจารณาเปิดการจราจรเป็นช่วงไป
เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกการจราจรให้กับประชาชนเร็วที่สุด
และให้มีผลกระทบน้อยที่สุดด้วยครับ
ส่วนประชาชนที่มีความจำเป็นต้องเดินทางระหว่างฝั่งกรุงเทพและฝั่งธนบุรี
โดยหากลงจากทางด่วนยมราชหรือมาจากถนนเพชรชบุรี
แนะนำให้ใช้เส้นทางสะพานกรุงทนหรือสะพานพระรามแปดแทน
ส่วนใครที่มาทางด้านถนนพระรามที่สี่ถนนพระรามหนึ่งและถนนเจริญกรุง
ให้ไปใช้สะพานพระปกเกล้าและสะพานพระพุทธยอดฟ้าแทนนะครับ